อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
เช้านี้คุณแม่บ้านท่านไหนเตรียมทำงานบ้านแล้วก็ต้องเร่งมือหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีโอกาสจะเกิดฝนแม้ว่าช่วงนี้ค่ะ
ไปจนถึงวันที่สิบสี่กันยายนฝนจะลดลงแล้ว
แต่ยังคงมีตกอยู่เหมือนกันนะคะตรวจสอบข้อมูลการคาดการณ์สภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ค่ะร่องฝนที่ผ่านตอนบนของประเทศไทยยังคงปกคลุมภาคเหนือภาคอีสาน
แม้จะมีกำลังอ่อนลงแต่ก็ยังทำให้ฝนตกนะคะ
รวมไปถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือลมประจำฤดูอ่อนกำลังลงเช่นกัน
แต่ยังทำให้ภาคใต้รวมถึงในทะเลเนี่ยมีคลื่นและมีฝนอยู่พอสมควรเลยค่ะ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ
เตรียมการรับมือกันเอาไว้เดี๋ยวจะมีฝนตกลงมา
กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้หรือว่าทำร่องระบายน้ำกันด้วยค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
แล้วก็รวมไปถึงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วย
เกษตรกรระวังโรคเชื้อราในพืชตระกูลกะหล่ำและผักกาด
อย่าปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะนะคะ
โอกาสที่จะเกิดฝนตั้งแต่ช่วงดึกลากไปจนถึงค่ำของคืนนี้เลยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นจะมีแดดสลับฝนเน้นตกบ่ายถึงค่ำนะคะ
เกษตรกรให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่ง
ให้เร่งทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร
และไม่ปล่อยให้น้ำฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อด้วย

ก็จะมีคลื่นสูงประมาณสักสองเมตรให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ค่ะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่ง
เกษตรกรให้เร่งทำทางระบายน้ำเช่นกัน
ส่วนคลื่นในทะเลทั้งอันดามันและอ่าวไทยก็มีความสูงประมาณสองเมตรนะคะ
โดยรวมแล้วสำหรับวันนี้วันเสาร์ค่ะ
ฝนยังคงตกต่อเนื่องหลายพื้นที่นะคะ
ดังนั้นก็แล้วแต่ใครทำกิจกรรมอะไรก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมใจด้วยนะคะ
ว่าฝนจะตกลงมาโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำแล้วก็จะมีโอกาสเกิดน้ำท่วมน้ำขังกันด้วยนะคะ